เอาไปดูเรื่องเบากันบ้างนะคะ

เขาก็จะแบบว่าเป็นของคู่กันเนอะเวลา

ที่แม่ยกเอาไปให้

นี่ฉันว่าออกรถยนต์ได้คันหนึ่งเลยนะนี่นะ
ตรีชัยนรงค์
ในความรักของแม่ยกนะ

นู่นน่ะคุณค่ะคุณใช่
มีทั้งแบงค์ใบเล็กใบใหญ่
งค์พัน แบงค์ แบงค์ร้อย ฉันจะบอกให้นะคะ คุณหนุ่มคะ
ว่าการพับอย่างนี้นะแกะยากที่สุด

นิ้วเนื้อแหกหมดเลย ถุงมือก็เอาไม่อยู่อืม

ใช่เขาเอามามอบให้อย่างนี้แหละ ก็คนนู้นก็ให้
เขาจะแข่งกันว่าใครให้อลังการที่สุดสวยที่สุด
อย่างพี่เอชายาเขาเคยได้คืนเป็นล้าน

พูดยังไม่ค่อยจะชัดเลยไปร้องลิเก

ไม่เพราะพี่หนุ่มจะไม่ได้เงินพี่หนุ่มจะได้แต่แม่ยก
เงินสิ ขอเงิน